รักพ่อกับแม่แค่ไหนอะ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกพ่อกับแม่ได้ไหม เป็นความลับ เป็นความลับไม่บอกหรอกเรื่องความรักอะจริงๆแล้วเราไม่ต้องเก็บเป็น

กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง๓๒อยู่นะครับ
และตอนนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งในความภาคภูมิใจของไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่เราจะได้พบกันในรายการที่จะมีเหล่าบรรดานักสู้ชีวิตนะครับต่าง
มาโชว์พลังเสียงมาโชว์เรื่องราวที่ชวนให้น่าสงสารของเขานะครับ
แล้วพวกเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับ
โดยมีเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต
รายการนั้นก็คือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้กับน้องนะครับ
เยาวชนของเราขึ้นมาสู้ด้วยพลังเสียงกันบ้าง
ในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงจะตัวเล็กนะคะแต่ว่าเรื่องราวชีวิตนะคะสุดเข้มข้นค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเงินของเราก็เข้มข้นเหมือนกันนะคะ
ร้องครบสิบเมื่อไหร่ค่ะหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท
ก็แจกกันไปหลายคนแล้วทีเดียวนะครับ
ท่านอาจจะได้ไม่ถึงหนึ่งล้านแต่ก็ได้เป็นหลักแสนหลักหมื่นกันไป
ก็แล้วแต่ว่าความสามารถนะครับของท่านที่จะขึ้นมาร้องเพลงในรายการของเรา
ขอแค่เนื้อเพลงเนื้อเพลงถูกต้องเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องร้องดี
รายการเรานะคะตั้งแต่เพลงแรกนะก็ได้หมื่นนึงเลย
ถึงเราจะไม่ใช่สาวบางโพแต่รายการของเรานั้นก็โก้จริง
เพราะว่าหมื่นนึงนี่ไม่ใช่เงินน้อยนะคุณป่า

เงินหมื่นนะครับบางคนก็อาจจะใช้แค่แป๊บเดียว
แต่บางคนเนี่ยเขาสามารถ เลี้ยงชีพไปได้เป็นหลายเดือนเลย

ก็แตกต่างตามความต้องการและต้นทุนของชีวิตที่มีไม่เท่ากันนะครับ
เหมือนครอบครัวนี้ค่ะลูกสี่คนค่ะกับอาชีพอาหารตามสั่งค่ะ
รายได้ไม่แน่นอนค่ะต่อวันแต่ว่ารายจ่ายแน่นอนค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของเขากันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันกมลสมบูรณ์
ชื่อเล่นชื่อน้องนิว อายุห้าขวบ
ที่บ้านของหนูอยู่กันหกคนค่ะ
คุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ แล้วก็หนูค่ะ
นี่คือพี่น้องทั้งหมดของหนูสี่คนค่ะ

พี่ฟ้า พี่เนย พี่แนนแล้วก็ตัวหนูเองค่ะ
พี่ฟ้าดุสุดเลยค่ะ
พี่หน่อยเป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดค่ะ

หนูรักพี่ทุกคนเลยค่ะ
เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันค่ะ

น้องนิวเป็นเด็กที่ร่าเริงค่ะ
ขี้เล่นแล้วก็ขี้เอาใจ

เขาจะเอามาแบบอ้อนๆกัดก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

จะช่วยพ่อขายของค่ะ
หนูช่วยพ่อเสิร์ฟน้ำ

เก็บจานเก็บแก้วค่ะ
ภูมิใจได้ช่วยพ่อแม่ค่ะ

ตัวก็ยังไม่ถึงค่ะที่ล้างจานก็สูง

หนูสงสารพ่อมากเลยค่ะ

พ่อเก่งเวลาผัดข้าวค่ะ

หนูก็จะช่วยพ่อนวดค่ะ

เขาก็มีความกตัญญูครับ

ตอนเลิกงานเขาก็จะมานวดให้ครับ

นวดให้ทายาให้ครับ

ปกติทั่วไปเขาจะเล่น
เที่ยวตามภาษาเด็กเขาจะไม่เอาอะไรทั้งนั้น

ทุกอย่างคือแบบเขามีระเบียบวินัยอะค่ะ

หนูช่วยพ่อหาเงินไปเปิดหมวกค่ะ

ช่วยพ่อใช้หนี้เร็วๆค่ะ

นี่ตรงนี้ก็มาต่อเติมร้านครับ

ตอนนอนคือนอนรวมกันเลยครับอบอุ่นดีครับ
นอนห้องเดียวกันรักกันดีครับ

วันที่เขาเอาเงินเปิดหมวกมาให้เราเนี่ย

เด็กตัวแค่นี้แต่เขาคิดได้ขนาดนี้

เปิดหมวกเพื่อหาเงินช่วยแม่รู้ไหมลูก

เลยค่ะ ทุกวันศุกร์หนูจะเห็นคนมาทวงเงินพ่อค่ะ
บางทีผัดข้าวอยู่ก็ต้องหยุดก่อนครับ
ต้องหาต้องจ่ายก่อนนะครับก็ลำบากครับ
ขายรายได้แต่วันก็น้อยครับ
พออาทิตย์หนึ่งพอรวมแล้วก็แทบไม่ค่อยพอครับ
สมมุติว่าศุกร์นี้เราไม่มี หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้เขา
พอศุกร์หน้าเราก็ต้องรวมไปเป็น สามพัน ให้เขาครับ

ก็คือยืมน้องก่อนครับแล้วก็ค่อยคืนทีหลังครับ

กำลังใจของผมนะครับก็คือมีลูกครับ
ที่ช่วยงานในบ้านแล้วก็ช่วยกันทำทุกอย่างครับ
เพื่อจะช่วยให้ครอบครัวพ่อแม่หมดหนี้ไวๆครับ
หนูอยากมีเงินใช้หนี้ให้พ่อค่ะ

หนูไม่อยากให้พ่อเหนื่อยค่ะ

ที่หนูอยากได้ลองทำท่าให้ดูอีกที

เขาอะขี่ออกไปถนนกันนะ

อเตอร์ไซค์
แต่มอไซค์คันเล็กนะซื้อให้หน่อย

แม่สัญญาไว้ว่าถ้าได้เงิน แสนนั้นมาแล้ว
แม่จะพาไปซื้อ อ๋อ

ถ้าเธอทำตามเป้าได้แสนนึงแม่จะพาไปซื้อมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อะงั้นรีบเข้าเพลงเลยมา สองมือกราบล
เพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าแปดหมื่นบาท
น้องนิวร้อง
ได้ครับ

น้องนิวครับหนูน้อยวัยอนุบาล
ขอตั้งปณิธานใช้หนี้ให้พ่อครับ

สวัสดีค่ะคุณเพื่อนนิว

ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ก็คงจะสนิทกันแล้วคนนี้

แล้วคนนี้ล่ะ คนนี้

เยี่ยมมาก อันนี้อันนี้

ไม่ได้บังคับไม่ได้สอนไม่ได้อะไรเลยนะ

เพราะเวลาดูแล้วเออคนนี้ควรจะเรียกพี่นะอะไรอย่างนี้
เราจะคุยกันอย่างนี้ไหมหรือจะอยากจะสูงกว่านี้
ครับ อ่าถ้างั้นมา วันนี้นิวมากับครอบครัวครบทุกคนไหมคะ
ครบค่ะ เหมือนเดิมเลยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ๆ
คุณพ่อชื่ออะไรคะเรียงไปเลยแนะนำ พ่อนางแม่นาพี่ฟ้าพี่เนยพี่แนทค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะกลับเรียนคุณผู้ชมทางบ้านแบบนี้ค่ะว่าวันนี้นะคะรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา
อาจจะต้องประสบพบเจอกับแขกรับเชิญนะคะจากทางบ้านวันนี้ซึ่งมีความง่วงเหงาหานอนมาก
เพราะว่าเขามีความต้องการนอนกลางวันเพราะว่าณเวลาถ่ายทำเวลานี้เป็นเวลานอนกลางวันของเขาพอดี
อาจจะเป็นอุปสรรคในการพูดคุยบ้างต้องกราบขอประทานอภัยคุณผู้ชมทางบ้านด้วย

วันนี้เราไม่ได้นอน มันจะเป็นปัญหาไหมเราง่วงไหมเนี่ย

ที่โรงเรียนครูให้นอนหนูก็ไม่นอน ตอนที่เขานอนกันทั้งชั้นน่ะมีนิวคนเดียวไม่นอนเหรอ แล้วอยู่ทำอะไรอะ เล่น เล่น เล่นกับใคร เขานอน
กันหมด ก็ตอนครูไม่อยู่ก็ตื่นแล้วก็มาเล่น
ตอนครูไม่อยู่ก็ตื่นแล้วก็มาเล่นกัน
นี่คือความลับทั้งหมดที่คุณครูจะต้องไปย้อนกล้องวงจรปิดดูนะคะ

รู้พร้อมกันยินดีด้วยค่ะ นะคะ

อย่างนี้คงไม่น่าไม่น่าจะหลับได้

เห็นเขาบอกว่าตอนเด็กเขาเหมือนคนแก่คืออะไรคะคุณแม่

เขาจะเดินแบบประมาณนั้นทางขา

ตอนเด็กๆเขาไม่ตัวอ้วนขนาดนี้ค่ะผอม

พอเห็นท่าเดินเขาแล้วรู้สึกเอ๊ะอะไรยังไงมั่งเหมือนเหมือน

รู้สึกของเราคือแบบเหมือนคนแก่มาเกิดกับเราอะไรประมาณนี้ค่ะ

อันนี้นะไม่ได้เป็นคนขี้เมาเลย

ก็ไปแอบคุยกันว่าเขามีความรู้สึก
แบบว่าอย่างเวลาเขาตื่นเต้น

เองก็มีความสงสัยว่าเด็กวัยห้าขวบเราก็เจอเด็กมาเยอะ

แต่ว่าทำไมนิวเขาถึงรู้สึกว่า

มีบางอย่างที่แบบว่าอย่างคุณป่าบอกให้เขา
เปิดไมค์เขาก็เปิดไมค์ได้เองซึ่ง

คุณป่าก็เลยคิดว่า

แต่คุณป่าก็ไม่ได้ร่วมเมาส์กับเรานะ

สงสัยว่าเอ๊ะทำไมแบบรู้เยอะ

เฮ้ยเราพูดแบบนี้เขาก็จะตอบมาเลยแบบตรง
อย่างสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเนี่ย

จะยังไม่เข้าใจคำว่าจากไปหรือว่าเสียชีวิต นั่นดิแล้วเขาใช้ไม่ใช่ไม่ได้ใช้คำว่าตายด้วย
ใช้คำว่าไปก่อนจนต้องถามเขาว่าไปก่อนคืออะไร
ทำไมเธอรู้จักคำนี้ล่ะทำไมถึงรู้ว่าฉันจะต้องไปก่อนเธอ
ใครสอน พูดขึ้นมาเองจริงคือมีความพูดขึ้นมาเองได้
บางครั้งเราถามเขาเวลาเขาจำเนื้อเพลง นิวนิวจำได้ยังไงลูก
เขาบอกว่าไม่รู้อะค่ะอยู่ดีๆก็จำขึ้นมาจำ ได้ใช่ ใช่ไหม
นิวตอบไม่ได้ถ้าให้พูดสองเลข
ไม่ได้พูดถึงเรื่องหวยอะไรนะคะ
แม่ดุไหมนิว ไม่ค่อยดุ ไม่ค่อยดุเหรอ?
แล้วเวลาแม่ดุแม่แม่ดุครั้งหนึ่งเรากลัวป่ะ
ไม่ค่อยกลัว ไม่ค่อยกลัวด้วย
แล้วเวลาโดนใครดุเรากลัวสุด
พ่อกับพี่ฟ้า อ๋อ เป็นความลับนะไม่มีใครรู้ เอาเหรอเพิ่งรู้นะนี่
กลัวไงเดี๋ยวบอกให้รู้ปุ๊บจะกลายเป็นเฮ้ยเขากลัวตรงนี้
ถ้าเกิดมีพลังเยอะอย่างนี้ก็ต้องทานเก่งนะครับคุณแม่
ทานเก่งค่ะ ทานเก่งกว่าพี่น้องคนอื่นเลย
ใช่ค่ะใช่ เราทานเท่าไหร่เขาก็ทานเท่านั้นนะคะ ข้าวก็ สอง
เท่าผู้ใหญ่เลย ว้าว เท่าผู้ใหญ่เลย เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นอยู่
คือมันต้องใช้พลังงานมากเลยนะครับเนี่ยเสื้อเปียกหมดแล้วเนี่ยแฉะหมดแล้ว

บอกได้ไหมบอกบอกพ่อกับแม่ได้ไหม เป็นความลับ
เป็นความลับเป็นความลับไม่บอกหรอกว่ารักพ่อกับแม่เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ ความลับ เราไม่ได้ไม่มีใครได้ยินเลยเนี่ย
ทุกคนได้จริงเรื่องความรักอะจริงแล้วเราไม่ต้องปิดเป็นความลับ
ก็ได้เราบอกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ไหนเราบอกคุณพ่อคุณแม่ซิว่ารักคุณพ่อคุณแม่แค่ไหน
และรักพ่อแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
นักสู้ชีวิตของเราน้องนิวนะครับคนนี้
ออกรายการของเราบอกกับเราตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับว่าต้องการหนึ่งแสนบาทนะครับคุณผู้ชม
และวันนี้วินาทีนี้ในเพลงต่อไปนี้นะครับ
มันเป็นเพลงที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
มันคือเพลงที่หกนะครับและที่น่า ดีใจและที่น่าตื่นเต้น
ไปกว่านั้นคือน้องยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลย
ตัวช่วยยังเหลือสามตัวช่วยเต็มเลยนะครับ
มาถึงครึ่งหลังแล้ว เพราะฉะนั้น

ถ้างั้นอินโทรเพลงที่หกครับ
มูลค่าหนึ่งแสนบาทมาเลยครับ
ครับ
เอาละเอาละ นิวคะนี่คือเพลงที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
เป็นเพลงที่คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวเราตั้งเป้าไว้รู้จักเพลงนี้ไหม รู้จักค่ะ นี่
มันคือเพลงอะไร เขียนฝันค่ะ เขียนฝันไว้ที่ไหน ไว้ข้างฝาค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าเพลงนี้มีความสำคัญมากๆเข้าใจใช่ไหม เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะคะ ทำได้ไหม หนึ่งแสนบาทมองไปที่หน้าแม่ก่อน
สำคัญมากนะตรงเนี้ย ไป ก่อนที่จะร้องไปแตะมือกันก่อนข้างล่าง
แล้วเฮ่หนึ่งทีเป็นการปลุกใจ เอาตรงนี้อ่าบูมหน่อย
ชวนแม่ด้วยชวนพ่อด้วยเร็วแสนนึงแล้วนะ
มั่นใจเหลือเกินว่าตอนนี้ตื่นเต้นกันทั้งบ้านแล้วนะคะ
เราจะเข้าเกมแล้วนะไหวแน่นะกอดกันทีนึงไหมมา

นะครับเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ร้องได้นะคะแต่จะใช้ตัวช่วยเพื่อความชัวร์

ไม่มั่นใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราตื่นเต้น

แต่เราไม่รู้ว่าข้าม

มีแผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่
ก

เอามาดูครับตัวช่วยแผ่นที่ห้านะครับก็คือ

เรา

ได้ อีแก้วปี
กัน
บาท น้องนิวร้อง
ลูกทุ่งสู้ชีวิต